ไวจริงๆหายไปแล้ว สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
มาดูแข่งเรือค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เขาเรียกว่าฤดูน้ำหลาก
ใครที่อยู่ริมแม่น้ำเขาก็จะมีประเพณีแข่งเรือเนอะ
แต่วันนี้เหมาะกับการแข่งเรือมากเลยนะคะเพราะว่าแดดน่าจะดีตั้งแต่เช้าเลย
เมฆฝนหายไปหมดเลยคุณผู้ชมเป็นการเปิดสัปดาห์ใหม่ที่ไม่มีฝนประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ
จนถึงวันพุธดูภาพถ่ายดาวเทียมตีห้าห้าสิบหกนาทีนะคะ
ช่วงเวลานี้มีกลุ่มเมฆแต่ไม่ได้เป็นเมฆฝนค่ะ
ปกคลุมทางตอนบนของประเทศเน้นพื้นที่ภาคเหนือ
ลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะเป็นเมฆบางแบบนี้เป็นฝนไม่ได้หรอก
อาจจะแค่ฟ้าครึ้มเท่านั้นเองค่ะแล้วทีนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนช่วงนี้
ลมมรสุมฝนประจำฤดูก็อ่อนกำลังลงร่องฝน ก็ไม่มี
เพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม สาม วันนี้นะคะ ฝนลดลงฟ้าเปิดแดดดี
นอกจากช่วงเช้าเช้าไม่มีเมฆฝนแล้วเห็นไหมก็ยังไม่มีเมฆฝนอยู่ดี
ในพื้นที่ประเทศไทยเป็นสีเทาแบบนี้ลากยาวไปจนถึงช่วงเย็น
ประมาณสี่โมงเย็นค่ะสี่โมงเย็นเริ่มมีฟ้าครึ้มเข้ามา
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนแล้วก็ภาคเหนือเล็กน้อย
แต่ลักษณะแบบนี้บางพื้นที่ก็เป็นแค่ฟ้าครึ้ม
บางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนตกลงมาเบาๆค่ะ
เฮ้ยคลื่นคลื่นน้อยลงด้วยคุณผู้ชม
หลังจากที่ลมมรสุมฝนอ่อนกำลังลง
คลื่นทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทยลดลงอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้ก็โชคดีหน่อยนะ
วันนี้อุณหภูมิอาจจะสูงสักหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงค่ะ

พื้นที่ภาคกลางทั้งหมดเลย
นั่นแปลว่าอากาศจะร้อนอบอ้าวด้วยนะคะ
ใครจะตากข้าวใครจะซักเสื้อผ้า